คนถามมาเหมือนกันอยากรู้ข่าวเรื่องที่แม่น้ำหนึ่งสร้างพญานาค
ตกลงจะโดนออกไม้จับหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
สรุปแล้ววันนี้มีคำชี้แจงออกมาแล้วนะคะว่า
ที่ทางอบตเขาไปเหมือนกับลงบันทึกประจำวันอะ
เขาแค่ไปลงบันทึกประจำวันไว้เฉยไม่ได้ไปแจ้งความเพื่อให้จับกลุ่มหรืออะไรนะคะ
แค่ลงเอาไว้เพื่อแจ้งชี้แจงว่าณตอนนี้เนี่ยที่มีการก่อสร้างพญานาคของแม่น้ำหนึ่งเนี่ย
ยังไม่ได้มีการขออนุญาตนะคะ
นางนาธยาแสนประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุฎพิมานในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ออกมาชี้แจงอีกครั้งเพราะว่าเธอนี่แหละที่เป็นคนไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.ด่านขุนทดนะคะ
เธอบอกว่าเธอกับนายมนชัยเตินขุนทศประหลัดอบตเนี่ยไปแจ้งความคือไปลงบันทึกประจำวัน

เรื่องการก่อสร้างพญานาคสองตัวที่กำลังทำการก่อสร้างในเขตอบตกุฎพิมารเนี่ย
ยังไม่ได้มีการขออนุญาตสร้างอย่างถูกต้อง
ถ้าฟังจากคำให้การที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เขาเคยมาชี้แจงก็คือว่าอยู่ระหว่างการทำเอกสาร

ซึ่งไม่ได้ตั้งใจที่จะไปแจ้งความจับแม่น้ำหนึ่งนะ
ตำรวจเองก็ไม่มีอำนาจไปสั่งจับหรือสั่งลื้อถอนด้วย
มันจะเป็นอำนาจหน้าที่ของผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ
ทีนี้ที่ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เนี่ยมันมีเหตุผลที่มาที่ไป
ชมศอกจบกผู้อำนวยการกองช่างค่ะเขาร่วมกับฝ่ายปกครอง
ไปสำรวจแนวเขตตรงที่สร้างพญานาคแล้ว
ปรากฏว่ามันไปอยู่ในพื้นที่ควบคุมอาคารของอบตกุฎพิมารนะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้ขออนุญาตแบบเสร็จสิ้นเรียบร้อยเป็นทางการ
เลยจำเป็นต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ ซึ่งในชมผอกองช่างเองเนี่ย
ก็บอกเหมือนกันว่าพออบตสั่งระงับการเกาะสร้างพญานาคไว้แล้ว
กว่าจะมีการดำเนินการขออนุญาตภายในสามสิบวัน ทางด้านของนางสาวฐานิตาสวยขุนทศ
แม่ของแม่น้ำหนึ่งที่เป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็เป็นเจ้าของโฉนดที่ดินด้วยเนี่ย
ก็เอาเอกสารมายื่นขออนุญาตตั้งแต่ช่วงต้นกรกฎาคมแล้วล่ะ แต่เอกสารเนี่ยมันไม่ครบ
เช่นไม่มีวิศวกรรับรองเรื่องของการออกแบบวิศวกรควบคุมการก่อสร้าง
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณแม่ไปรวบรวมมาให้ครบก่อนนะ
มายื่นอีกทีนึงจะได้ทำให้การสร้างเนี่ย
มันเป็นขั้นเป็นตอนเรียบร้อยถูกต้อง
ทางเราก็ ออกไปดูพื้นที่นะครับว่ามันอยู่ในเขตของ
เราจริงตามประกาศจัดตั้งเขตเทศบาลนะครับ ค่ะ
เราเลยทำการสั่งระงับให้เขาหยุดก่อสร้างก่อนค่ะ
เราไปติดประกงประกาศแล้วก็มีหนังสือแจ้งให้เขาทราบ
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เขาได้มาดำเนินการ ขออนุญาต
ทุกหลังนะครับที่ก่อสร้างในบริเวณนั้น ค่ะ
ทำการขออนุญาตเราอาคารหลังที่เป็นอาคารหลัง
ศาลพ่อปู่นะครับได้ออกใบอนุญาตแล้ว
นี่เหลืออาคารที่เป็น รูปปั้นคล้ายพญานาคนะครับ ค่ะ
ก็เอกสารน่าจะครบเรียบร้อยนะครับ ค่ะ
อยู่ในระยะเวลาอีกกี่วันคะที่
ตอนนี้มันถูกอยู่ในห้องที่ รวบรวมเอกสาร
ภายใน สามสิบ วันครับตามพรบควบคุมอาคาร
แล้วก็ภายในอีกสี่สิบห้าวันเราต้องไปออกใบอนุญาตให้เขาถ้า
ทุกอย่างถูกต้องนะครับ ส่วนนายกก็ดูแลในเรื่องของ
เอ่อ การขออนุญาตการก่อสร้าง
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือที่ดินเนี่ยถูกต้อง
เพราะเป็นที่ดินของแม่ของแม่น้ำหนึ่งเขา
เพียงแต่ยังไม่ได้ขออนุญาตก็เหมือนกับเราจะสร้างบ้านสร้างตึก
ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องก่อนใช่ไหมฮะมีบ่งมีแบบ
วิศวกรเซ็นอะไรแบบทางเจ้าของพื้นที่ที่เป็นหน่วยงานเขา
อนุญาตถูกต้องอะไรประมาณอย่างนั้น ไม่เหมือนกับ
พญานาคที่สร้างอยู่ที่บ้านกกอกตรงนั้นของนายชัยพลวิพา
อันนั้นเขาลุกที่เรื่องของป่าไม้อะไรอุทยานมันก็จะคนละส่วนกันนะฮะ
อันนี้เป็นเรื่องของการสร้างที่ยังไม่ได้ขออนุญาตนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของแม่น้ำหนึ่งเนี่ย
งานงอกอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมจำได้นะฮะ
คือแม่น้ำหนึ่งหรือว่านางสาวพิรดาธนโชจินดาอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
เวลาที่เธอออกมาในแต่ละเดือนแต่ละเดือนมีการจุดทูบบอกเลขอะไรก็แล้วแต่
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตำรวจไปหาถึงบ้านแล้วเนี่ยแม่น้ำหนึ่งเขาก็ต้องไปพบตำรวจนะฮะ
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่ง จุดทูบบอกเลขอะไรก็แล้วแต่
แต่ไปปักหมุดลักษณะเหมือนกับเว็บไซต์ของเว็บพนันออนไลน์
เจ้าหน้าที่เขาก็มาแจ้งข้อหาเอาไว้ แม่น้ำหนึ่งก็ไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดำเนินการส่งฟ้องศาลตามขั้นตอน
ในคดีนั้นเนี่ยสารพิพากษาจำคุกสามปีปรับ ห้าพัน บาท
จำเลยให้การรับสารภาพ ก็เหลือโทษจำคุกหนึ่งปีหกเดือนปรับ สองพันห้าร้อย บาท
โทษจำคุกให้คุมประพฤติเอาไว้หนึ่งปี
โดยรอลงอาญาหนึ่งปีรายงานตัวสี่ครั้ง
และสารสั่งห้ามจำเลยไปประกาศชักชวนบุคคล
ไม่ว่าโดยตรงหรือทางอ้อมให้เล่นการพนันออนไลน์หากฝ่าฝืนคำสั่งศาล
สารจะเพิกถอนคำสั่งรอลงอาญาและให้นำโทษจำคุกที่รอไว้
มาบังคับลงโทษต่อไป
ล่าสุดนะครับมีรายงานจากสำนักงานคุมประพฤติมีนบุรีนะครับ
บอกว่าสำนักงานคุมประพฤติได้รายงานไปยังอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญามีนบุรี
ว่าจากการสืบเสาะคุมประพฤติ เจ้าหน้าที่คุมประพฤติได้พบพฤติกรรมของแม่น้ำหนึ่ง
มีพฤติกรรมใบ้เลขเด็ด ชักชวนคนเล่นการพนันในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
และงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่จะถึงนี้ด้วย ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของศาลอาญามีนบุรี
จึงมีคำสั่งออกหมายเรียกแม่น้ำหนึ่ง ให้มาไต่สวนถึงเหตุการณ์ฝ่าฝืนคำสั่ง
ในวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่จะถึงนี้เวลาสิบนาฬิกา อ้าวนี่นะฮะ
ก็เดี๋ยวต้องรอฟังแม่น้ำหนึ่งเขาเพราะว่าเขาก็จะยืนยันอยู่ตลอดค่ะ
เวลาที่เขาออกมาจุดทูบหรือว่าบอกเลขอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ไม่ได้แนะนำให้คนไปเล่นการพนันหรือว่าหวยใต้ดินอะไรทั้งสิ้น
แต่ว่าตามรายงานของสำนักคุมประพฤติเนี่ยมองว่ามันมีลักษณะของการชักชวนอยู่
เพราะว่าสารเขาห้ามทางตรงและทางอ้อมอะไรประมาณอย่างนี้